เพราะว่าเด็กชายวัยสามขวบไปเล่นน้ำฝน
เพราะว่าฝนมันตกไปเล่นอยู่กับเพื่อนนะครับ
ปรากฏว่าลื่นตกคูเมื่อวานนี้
และทีนี้ฮะแม่ญาติคนในครอบครัว
ชาวบ้านหน่วยกู้ภัยต้องมาตามหานะครับ
ด้วยความหวังว่ายังจะมีชีวิตอยู่
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงช่วงเช้านี้
พบกลายเป็นศพไร้ปฏิหารนะครับ
กรณีของน้องอันวาเด็กชายวัยสามขวบเจ็ดเดือน

ขณะที่ออกไปเล่นน้ำฝนกับเพื่อนอีกสามคน

แต่ว่าน้องอันวาเกิดพลัดตกลงไปในคูระบายน้ำ
ในซอยสาวิกเขตเทศบาลตำบลประดังเบซา

แล้วก็ถูกน้ำซัดศูนย์หายไปในคูนะครับ
ซึ่งน้ำมันค่อนข้างจะไหลเชี่ยวนะคุณ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทางญาติและหน่วยกู้ภัยรวม
ทหารและก็ตำรวจในพื้นที่ออกค้นหาตลอดทั้งคืน
แต่ก็ไม่พบแล้วก็ต้องมาดูตรงท่อระบายน้ำตรงนี้ด้วยนะคุณนะ
เพราะว่าน้ำที่มันพัดจากคูระบายน้ำมา
มันก็จะไหลเข้าท่อตรงนี้แหละครับ
ล่าสุด แปดโมงเช้าวันนี้พบน้องอันวาแล้ว
แต่ไม่มีปฏิหารน้องอันวาเสียชีวิตนะครับ
โดยถูกน้ำซัดไปติดบริเวณกองขยะคุณ
กองขยะไม้ไผ่ในคลองเมเยอร์ถนนท่าข่อย

ซึ่งห่างจากจุดที่น้องพลัดตกลงไปในคูระบายน้ำ
ถึงประมาณหนึ่งกิโลเมตรห้าสิบคุณนะฮะกิโลเมตรครึ่ง
คนที่ไปพบร่างของน้องอันวาคนแรกก็คือนายอูโอมาน
เป็นแรงงานชาวเมียนมานะครับที่ออกไปช่วยตามหาน้องตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แล้วก็รุ่งเช้าก็ออกตามหาน้องอันวาอีก
เขาบอกว่าเขาไปพบร่างของน้องอันวา
ติดอยู่ใต้กองขยะไม้ไผ่ในคลอง

เขาเห็นแค่นิ้วมือเล็กของเด็ก

โผล่ขึ้นมาหนึ่งนิ้วเท่านั้นเอง

ทีนี้เขาเห็นนิ้วมือใต้กองขยะไม้ไผ่แล้ว

และพบเป็นร่างของน้องอันวาอยู่ในนั้นจริง
ทีนี้ครับนางสาวนุจรีปฏิญาณสันกุลสัจกุลนะครับ

แม่ของน้องอันวาไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคุณ
เมื่อคืนเดินตามคูระบายน้ำแบบนี้
พร้อมกับญาติพร้อมกับชาวบ้านแล้วก็กู้ภัย
ตะโกนเรียกชื่อน้องอันวาอันวาลูกอยู่ไหนลูกนะฮะ
เช้านี้มาพบเป็นศพแม่เป็นลม
แล้วก็ร่ำไห้แทบขาดใจท่ามกลางญาติพี่น้อง
และชาวบ้านที่ต้องมาให้กำลังใจนะครับ
และแม่บอกว่าน้องอันวาเป็นลูกคนที่สี่จากทั้งหมดห้าคนนะครับก็เสียใจอย่างมากนะครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครองคนอื่นในการดูแลบุตรหลานทีนี้แพทย์ก็เอาศพของน้องอันวาเนี่ยส่งโรงพยาบาลประดังเบซาชนะสูตรพลิกศพนะครับ
ก็จะมอบให้ญาติรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป